นะคะจากเรื่องคนชอบกลิ่นไปเรื่องคนชอบกินกันบ้างดีกว่า
ถ้าใครชอบอาหารญี่ปุ่นเนี่ยตลาดปลาซึกิจิ ที่โตเกียวเป็นหนึ่งในสถาน ชอบมาก
ใช่สถานที่ยอดฮิตที่จะมีปลาสดๆมาให้นักท่องเที่ยวรวมไปถึงประชาชนได้ทานกันนะคะ
ล่าสุดเขาได้เปิดประมูลปลาครีบน้ำเงินปลาทูน่าเนี่ยตัวแรกของปีเมื่อวานที่ผ่านมา
ราคาประมูลเนี่ยสูงถึง สิบสี่ ล้านเยน หรือ สี่ ล้านหนึ่งแสนบาทนะคะ โอ้โห

แต่ต้องยอมรับจริงนะคุณเพราะว่าอย่างพูดทูน่าบลูฟินแบบนี้
กว่าเขาจะตกได้ตัวใหญ่แบบนี้โอ้โห มันใหญ่จ ใช่

คุยกับคนญี่ปุ่นคือเขาบอกว่าเพราะความสดนี่แหละทำให้ราคามันเลยแพง
สดแล้วแบบแน่นเนื้อแน่นอร่อยโอ้อยากจะรับประทานเลย ทีเดียว นั่น น่ะสิ
นายคิโยชิคิมูระนะคะประธานบริษัทคิโยมูระ
เครือข่ายร้านซูชิในประเทศญี่ปุ่น
ชนะการประมูลปลาทูน่าครีบน้ำเงินในการประมูลรอบแรกของปี
เป็นปีที่ ห้า ติดต่อกันแล้วค่ะ
โดยทูน่าครีบน้ำเงินตัวนี้เนี่ยถูกจับได้ที่ชายฝั่งของเมืองโอมะ
จังหวัดอาโอโมริทางตอนเหนือของประเทศนั่นเอง
โดยราคาที่ประมูลไปอยู่ที่สี่ล้านหนึ่งแสนบาทนะคะ
เป็นหนึ่งในตัวเลขที่ทำสถิติสูงที่สุด
แล้วก็แพงกว่าราคาที่เขาประมูลไปเมื่อปีที่แล้วมาก
ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยประมูลไปที่ สี่ จุดห้าหนึ่ง ล้านเยน
หรือประมาณหนึ่งล้านสามแสนบาท

แพงขึ้น สี่ล้านนะคะ ส่วนสถิติการประมูลทูน่าครีบน้ำเงินราคาแพงที่สุด สี่ล้านเนี่ย
อยู่ที่การประมูลของบริษัทคิโยมุระเมื่อปี สองพันห้า
ตอนนั้นราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านเยน
คิดเป็นเงินไทย สี่สิบห้าล้านห้าแสนบาทนะคะ

หิวเลยอะคุณ คุณแต่ตัวเดียวที่คุณเห็นเนี่ยกระจายไปได้แบบแทบจะทั่วทุกร้านเลย
เพราะว่าเขาตัวใหญ่มากถึงมากที่สุดจริง
จะได้สัมผัสสักคำคำละเท่าไหร่คุณถ้าเป็นคำเนี่ย

นั่นน่ะสิ ใช่นะคะส่วนตลาดปลาซึกิจิเนี่ย

มีประเพณีการประมูลปลาทูน่าครีบน้ำเงินตัวแรกของปี
เขาจะประมูลด้วยราคาที่แพงกว่าราคาขายปกติในตลาดอยู่แล้ว
อาจจะเป็นการแย่งกันเพื่อที่จะได้ของดีผลิตภัณฑ์ดีมา

ถ้าได้ทานเข้าไปผมจะอมไว้สักสามมื้อ

จริงแล้วอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ทูน่าครีบน้ำเงินนี้แพง

เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยด้วยความที่เรือหาปลาออกไปจับปลากันเยอะ

ส่วนใหญ่ที่จับได้เนี่ยก็จะเป็นทูน่าที่ไซส์เล็กกว่าปกติ

เพราะฉะนั้นเวลาได้ทูน่าตัวใหญ่ทีนึง
เขาถึงได้ประมูลกันแย่งกันสุดฤทธิ์จริงแล้วราคาก็พุ่งสูงขึ้น
เพราะว่าระยะเวลามัน
เมื่อก่อนตัวใหญ่แบบนี้จับได้ค่อนข้างที่จะเป็นประจำ
แต่เดี๋ยวนี้หายากมากขึ้นทุกวันแล้ว